วันหยุดนี้ใครที่จะวางแผนท่องเที่ยวตามจุดต่างๆทั่วไทยมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าหลายพื้นที่สภาพอากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงส่งผลต่อสุขภาพรวมไปถึงการใช้ชีวิตการใช้รถใช้ถนน

นี่คือภาพรวมภาพถ่ายดาวเทียมนะครับที่แสดงการก่อตัวของกลุ่มเมฆที่มีการก่อตัวขึ้นรอบๆเมืองไทยของเรา
ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปนะครับว่ากลุ่มก้อนเมฆกลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นอยู่แถวบริเวณมาเลเซียอินโดนีเซีย
ขณะนี้เนี่ยนะครับกลุ่มเมฆฝนเริ่มค่อยๆขยับขึ้นมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ
และที่สำคัญครับอากาศเย็นที่ก่อนหน้านี้แผลลงมาปกคลุมก็จะค่อยๆทยอยออกจากเมืองไทยของเรานะครับลงทะเลไป
นั่นหมายความว่าหลังจากนี้อากาศก็จะเริ่มร้อนขึ้น
แบบนี้ก็จะทำให้อากาศระหว่างวันในช่วงเช้ากับช่วงค่ำนั้นค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ
นี่คือการคาดการณ์อุณหภูมิในช่วงวันหยุดสัปดาห์นะครับเปรียบเทียบกับในช่วงวันศุกร์นี้
สังเกตว่าบริเวณทางตอนบนอย่างพื้นที่ภาคเหนือยังมีพื้นที่สีฟ้าอยู่
นั่นหมายความว่าอุณหภูมินั้นยังคงเย็นสบายอยู่ในช่วงเช้านะครับประมาณ สิบแปด องศา
หลังจากนั้นจะค่อยเขยิบขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับภาคเหนือเริ่มประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ องศาแล้วนะครับ
เช่นเดียวกับบริเวณพื้นที่ภาคอีสานส่วนนี้เป็นอุณหภูมิในช่วงบ่ายสามนะครับ
ส่วนตอนบนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ องศา
ถ้าหากเราเปรียบเทียบกับความรู้สึกร้อนก็จะพบว่าค่อนข้างต่างค่อนข้างเยอะนะครับ
ความรู้สึกร้อนอยู่ที่ประมาณสามสิบสี่องศา
เพราะว่าความชื้นที่เข้ามามีบทบาทในเมืองไทยไม่สามารถที่จะระบายออกได้ดีมากนักนะครับ
ทำให้ร้อนกว่าสภาพอากาศที่เป็นจริง
นี่คือการเคลื่อนตัวของกระแสลมจะสังเกตว่าเข้ามาปะทะกับแนวชายฝั่งมากขึ้นนะครับ

หลังจากนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนบนฝนก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ

ใครจะทำกิจกรรมบริเวณดังกล่าวก็ตรวจสอบสภาพอากาศด้วยนะครับ

ผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ